เรื่องของผู้หญิงคนนึงค่ะที่ไปซื้อโทรศัพท์มือถือ สามหมื่น กว่าบาท
แล้วเธอขาดส่งทีนี้ก็กลายไปเรื่องเนี่ย
ก็บานปลายไปถึงขั้นถูกยึดที่ดินสี่ไร่
แล้วพอมีการไปประมูลเนี่ยคนประมูลก็ได้ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่พอเธอจะติดต่อขายคืนเขาขายให้คืนเนี่ย
โอ้โหสามเท่าตัวของราคาประมูล
เรื่องนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจมากค่ะ
คือณตอนนี้ทางฝากฝั่งของผู้หญิงคนนี้
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมอยากให้คนที่ประมูลที่ดินไปเนี่ย
ไร่ห้าแสนกว่าบาทขายเธอคืนมาในราคาประมูลห้าแสนกว่าบาทได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของที่คนใหม่เขาจะขายให้เธอเนี่ยล้านหก
บอกว่าจะเอาตังค์ที่ไหนแล้วเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องบานปลาย
หลายคนฟังข่าวก็เอ๊ะแค่ขาดผ่อนส่งมือถืออ้าวมันถูกยึดที่ดินเลยหรือ
เรื่องนี้หลายคนสงสัยไปถึงเรื่องของการบังคับคดีด้วยแหละนะฮะ
ใช่ค่ะไล่เรียงย้อนความกันอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม
กรณีที่นางสาวสุรีพรศรีทองเนี่ยเธอซื้อโทรศัพท์มือถือที่พรมพิราม
ตอนนั้นซื้อ สามหมื่นห้าพัน เธอก็ผ่อนชำระวางเงินดาวไป แปดพันห้าร้อย
แล้วก็ผ่อนงวดละ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท
ทีนี้เธอเนี่ยผ่อนได้สองงวดเธอก็ไม่ไม่มีเงินที่จะส่งต่อ
ก็คือขาดส่งไป สิบหก งวดนะคะทีนี้ก็ถูกฟ้องร้อง
นำไปสู่เรื่องการยึดที่ดินมรดก
แต่ก่อนจะยึดเนี่ยมันมีจดหมายอะไรมาเรียบร้อยถึงที่บ้านแล้วนะ
แต่พ่อของเธอคนที่เซ็นรับคือบอกว่าอ่านหนังสือไม่ออก
ก็ไม่รู้เรื่องว่าเอกสารนี้มันคืออะไร
เรื่องมันก็ดำเนินการไปจนกระทั่ง
เธอถูกยึดที่ดินมรดกสี่ไร่แล้วก็เอาไปขายทอดตลาด
ทีนี้ตัวเธอเนี่ยเลยมาร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมที่พิศนุโลกค่ะ
บอกว่าอยากให้ช่วยเจรจากับคนที่ประมูลที่ดินไปได้หน่อย
อยากให้ขายคืนในราคาที่เป็นธรรม
และเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีประหลัดอำเภอพรมพิราม
ก็ไปสำรวจที่ดินจะเตรียมไกล่เกลี่ย
เบื้องต้นก็พบว่าด้านหน้าอยู่ติดกับถนนลาดยาง
ด้านหลังอยู่ติดกับแม่น้ำน่านแล้วก็มีบ้านพักสามหลัง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามกับทางนางสาวสุรีพร
เธอขายของอยู่ริมถนน เธอขายหมาล่าอยู่เนี่ยนะคะ
นี่เธอก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเอาจริงนะ
ตัวหนูยอมรับผิดว่าหนูเป็นหนี้จริง
ขาดส่งค่าโทรศัพท์มือถือ สิบหก งวดจริงๆ

เพราะว่าทำธุรกิจอยู่เนี่ยแล้วมันเจ๊งมันไม่มีรายได้
ก็เลยปล่อยเรื่อยมาจนลืมไปเลย
ทีนี้เรื่องมารู้อีกทีนึง
วันที่มรดกของครอบครัวชิ้นสุดท้ายก็คือที่ดิน
ไร่โดนยึดโดนเอาไปขายท่อตลาดเรียบร้อยแล้ว
แล้วที่เธอคาใจเนี่ยเธอบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นการยึดทรัพย์เนี่ย
ต้องเป็นในส่วนที่มันเป็นของตัวเธอเองไม่ใช่เหรอ
อย่างเช่นถ้าเกิดยึดบ้านมันก็ต้องเป็นบ้านของเธอเอง
อันนี้เธอยอมรับได้แต่งงอะ
ทำไมต้องไปยึดบ้านของพ่อแล้วตอนนี้พ่อก็อายุมากแล้ว
รวมถึงต้องไปยึดบ้านของพี่ชาย
พี่ชายก็มีภรรยาที่พิการแล้วก็อยู่ในโครงการปลูกบ้าน
เพื่อคนไร้ที่พักพิงแล้วก็คนพิการ
ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งพ่อทั้งพี่ชาย
กำลังจะไม่มีบ้านอยู่เธอก็เลยเครียดเลยนะคะ
ที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวเดือดร้อน
ทีนี้สิ่งที่เธอต้องการเธออยากจะขอร้อง
เธออยากจะวิงวอนให้กับคนที่ประมูลที่ดินเธอไปได้เนี่ย
ประมูลไปสี่ไร่ห้าแสนสามหมื่นบาท
แล้วเธอตั้งใจจะไปขอซื้อที่ดินคืน
แต่คนที่เขาประมูลไปได้เนี่ยเขาขายให้เธอคืนในราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท
บอกว่าโอ้โหตัวเลขนี้มันสูงมากเลย
อยากที่จะขอความเห็นใจให้คนที่ประมูลไปได้

ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นหนี้แล้วเพิกเฉยไม่จ่าย
แต่ว่าความจริงมันหนักมากกว่านั้นอีก
เพราะว่าตัวเธอถูกยึดบ้านและที่ดิน
แล้วหลังจากนี้ล่ะคนในครอบครัวของเธอสิบเอ็ดชีวิต
คนแก่คนพิการแล้วก็เด็ก
ไม่รู้เลยจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไงนะคะ

คือส่วนของหนูหนูน้อมรับนะพี่
หนูรับทุกกรณีคือหนูเป็นหนี้หนูเข้าใจ
คือสังคมอะหนูไม่ได้
ไม่ใช่หนูก็น้อมรับคือจะมีคำคอลหาอะไรอย่างนี้
หนูยอมรับผิดจริงอันนี้หนูผิดจริง
ริงคือเราเฉยมืออย่างนี้
แต่พ่อกับพี่ชายเขาไม่ได้เกี่ยวกับหนูอะพี่เขาไม่

แล้วที่ดินทางหนูก็มีแค่ผืนเดียว
คือผืนนี้คือแบบเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
เขาไล่แล้วเราจะไปทำมาหากินอะไร
ทีนี้นะครับเธอก็พูดออกมาแบบนี้แหม
เรื่องมันเกิดจากเงินหลักหมื่นจากการไปซื้อโทรศัพท์
แล้วก็ติดเงินผ่อนไว้นะฮะ
กลายเป็นเรื่องที่จะต้องเสียเงินหลักล้าน
ไปซื้อที่ดินของตัวเองคืนมาเนี่ยนะฮะ
คือพอเธอขอความเห็นใจแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ก็ทางอำเภอพรมพิรามรวมถึงกรมบังคับคดี
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อคนที่ประมูลที่ดินนี้
แล้วเดี๋ยวจะนัดมาเจรจากันกับครอบครัวของนางสาวสุรีพรอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยายังไงต่อไปได้บ้าง
แต่เอาจริงคือมันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่ประมูลได้
ว่าเขาพึงพอใจที่จะขายในราคาเท่าไหร่
แต่ทีนี้พอเขายื่นข้อเสนอมาว่าเขาจะขายล้านหกเนี่ย
ฝ่ายตัวเธอเนี่ยเธอบอกไม่มีเงิน
เดี๋ยวก็ต้องรอดูเรื่องของการเจรจาต่อไปด้วยนะคะ
แล้วเรื่องนี้มันก็ต้องย้อนไปถึงจุดกลางเรื่องเลยนะ
คือเรื่องของการบังคับคดี